สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรื่องการถือครองที่ดิน ของคุณปารีณาไกรคุป
ยังมีเรื่องที่จะต้องหาคำตอบ อยู่อีกหลายประเด็น เพราะคำตอบที่ตอบกันยังสับสนครับ
เอาประเด็นแรกเลย คำตอบจากร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรที่กำกับดูแล งานในสปก ธรรมนัสป้องปารีณา
ถือครองก่อนมีสปก ร้อยเอกธรรมนัสบอกว่า ถ้ามีหลักฐานว่ากระทำผิดกฎหมาย
ก็ต้องคืนที่ดิน ให้สปก ถ้ามีหลักฐานนะแต่ แต่
เบื้องต้นเท่าที่มีข้อมูลพบว่าที่ดิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่ได้จัดสรรที่ให้กับเกษตรกร รายอื่นๆไปแล้วมากกว่าเจ็ดร้อยไร่
ส่วนที่เป็นฟาร์มไก่ของคุณปารีณาเนี่ย เหลืออยู่ประมาณเก้าร้อยไร่บนที่ดินสามแปลง
ทั้งนี้จะต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ทำกินบนที่ดินนั้นแม้ว่ากฎหมายของสปกจะจัดสรรที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดิน
ให้กับเกษตรกรได้ ห้าสิบ ไร่ต่อคน เพิ่งจะมาเกิดทีหลัง
เพราะที่ดินแปลงนี้มีการถือว่า รุ่นต่อรุ่น ถือมาตั้งแต่สมัยจอมพลปพิบูลสงครามปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่โน่น
ตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลให้สิทธิ์ในการทำกิน ตอนนั้นไม่ได้ระบุจำนวนสูงสุดไว้ที่ห้าสิบไร่ต่อคน
คุณปารีณาต้องโต้แย้งสิทธิต้องพิสูจน์ให้ได้ว่า อยู่มาก่อนที่กฎหมายที่ใช้อยู่ในปัจจุบันจะมีผลบังคับใช้
นี่ ฟังแล้วเป็นยังไงล่ะครับ ฟังแล้วต้องคิด ย้อนกลับไป
เพราะตอนที่มีวันเป็นข่าวแรกเนี่ย ผมจำได้ว่ามีรายงานมาจากสปกว่า
สปกเนี่ยเคยเรียกที่ดินแปลงนี้คืน จากคุณทวีมาตั้งแต่ปีห้าสี่
แต่คุณทวีไม่คืน แล้วคาราคาซังมาจนถึงวันนี้
คำถามมีว่า ถ้าเขาไม่ผิดถูกต้องเนี่ยทำไมปีห้าสี่
จึงมี การเรียกคืน ที่ดินแปลงนี้จากคุณทวี
ถ้าตอนนั้นตรวจสอบว่าไม่ผิด ไปเรียกคืนเขาทำไม
คุณเอาสิทธิอะไรไปเรียกคืน ถ้าเขาไม่ผิด
ทีนี้ถ้าเขาผิด
แล้วทำไมตอนนี้ฟังดูเหมือนว่าจะไม่ผิดซะอีกละ
มันอะไรกันล่ะครับ คือข้อมูลทางราชการเนี่ย
มันมั่วไม่ได้นะครับ โดยเฉพาะข้อมูลที่เกี่ยวกับเรื่อง
ที่ดงที่ดินเนี่ยมันมั่วไม่ได้ การเมืองเนี่ยมันเห็นต่างกันได้
ตอบโต้กันได้ แต่ข้อมูลราชการจะต้องเป็นหลัก
ถ้าข้อมูลราชการไม่เป็นหลัก ปรับเปลี่ยนไปมามั่วได้
อันนี้ยุ่ง มันจะเอาอะไรมาตัดสินความผิดความถูก
เวลาคนไปมีปัญหาล่ะครับ บ้านเรานั่นต้องยอมรับว่า
ข้อมูลที่เกี่ยวกับเรื่องที่ดิน เรามีปัญหามานานแล้ว
การรังวัดที่ดินเนี่ย ทั่วประเทศเนี่ย
เรามีปัญหากันมานานตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มจะค่อยเข้าสู่ระบบ
เริ่มเอาเข้าไปสู่ในระบบคอมพิวเตอร์อะไรต่าง
เพื่อให้การรังวัดที่ดินเนี่ยมันชัดเจน
ที่ผ่านมาเนี่ยมั่วกันมาเยอะแล้ว คนก็อาศัยช่องว่างของข้อมูล
ที่มันมั่วนี่แหละไปหาประโยชน์
คนที่ขี้กลัวก็ไม่กล้าคนที่กล้าก็ได้ครอบครอง
แล้วตอนหลังก็กลายเป็นว่าอ๋อ ครอบครองมานานแล้ว

ฉะนั้นข้อมูลระหว่างกรมป่าไม้ กรมอุทยาน สปก.

จะต้องมีข้อมูลเดียวกันไม่ว่ารัฐบาลไหนสมัยไหน

ไม่ใช่พอมีคนทำผิด
อยู่ฝ่ายรัฐบาลมีข้อมูลอีกแบบหนึ่ง
เวลาคนทำผิดอยู่ฝ่ายค้านเอ้าข้อมูลอีกแบบหนึ่ง
อย่างนี้จะอยู่กันยังไงล่ะครับ
มันจะยึดอะไรเป็นหลักเป็นฐานได้
ทีนี้นอกจากนี้ที่ถามกันมามากว่า
เออไอ้ใบ พบทห้าเนี่ย มันคืออะไร
ชาวบ้านเวลามีข่าวแบบนี้ก็จะได้ฟังว่าอ๋อ
เขามีใบเสียภาษี
ลองฟังคุณนิพิษอินทรสมบัติ

การมีใบพบทห้าเนี่ย
ไม่ได้แปลว่ารับรอง ว่าคุณทำถูกต้องนะ

เวลามีการบุกลุกที่ดินของรัฐ
ก็จะมีการพูดถึงใบเสียภาษีบำรุงท้องที่

ผู้บุกรุกจะอ้างว่าตนเองครอบครองอยู่

มีใบพบทห้ามาแสดงเรียบร้อย
แต่มันเป็นหลักฐานมัดตัวว่า
คุณเนี่ยเป็นผู้ครอบครอง

ใครเป็นผู้บุกรุกที่ดิน
สำหรับที่ดินที่ประกาศในเขตสปกร
หากมีใบพบทห้าอยู่
เขาก็ไม่ให้ครอบครองเยอะ

อย่างดีก็ก็ได้ห้าสิบไร่
หรือมากหน่อยก็ไม่เกินร้อยไร่
สำหรับการทำประสุทธิ์ขนาดใหญ่
นี่เป็นไปได้ยังไงเป็นพันไร่
ใครมีพบทห้าอยู่ในมือ
จึงอาจถือได้ว่าเป็นดาบสองคม
แล้วจะมาบาดคอตัวเองได้สักวันหนึ่ง

ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
ประเด็นก็คือทำไมจึงถือครองได้
เป็นพันไร่ ทั้งทั้งที่หลักเกณฑ์
ก็บอกว่าอย่างดี มากก็ร้อยไล่

ให้คนละห้าสิบไร่ ห้าสิบไร่นี่ก็เยอะแล้วครับ
พันหนึ่งพันเจ็ดร้อยไร่

ปปชเขารับเรื่องแล้วครับอ้าวทางปปชรับเรื่องแล้ว สั่งให้ตรวจสอบที่ดินแปลงนี้แล้ว
ข่าวนี้มาจากเลขาปปช คุณวรวิทย์สุขบุญแถลง ท่านบอกว่าจะตรวจสอบเรื่องนี้ ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วจะให้แล้วเสร็จ ภายในเก้าสิบ
วัน นี่ที่ปปชนะ แล้วไม่เพียงเท่านี้ ในกรรมธิการปปช.
พลตำรวจเอกเสรีกรรมธิการปปชเนี่ยของสภา คนดัง
พลตำรวจเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท บอกว่า ได้เสนอต่อที่
ประชุมกรรมธิการแล้วจะให้ปปชกรรมธิการชุดนี้สอบ
ข้อเท็จจริง อีกทางหนึ่ง นี่จะเข้าไปร้อนกันต่อในกรรมธิการ
ปปช เพราะว่ากรรมธิการชุดนี้เขามีอำนาจเรียกเจ้าหน้า
ที่หน่วยงานต่างๆมาให้ข้อมูล เหมือนกับที่คุณปารีณา
ไกรคุบ ประกาศมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่า จะยื่นเรื่องให้กรรมธิการ
ปปช ตรวจสอบ ว่าการซื้อรถจักรยานยนต์ยี่ห้อไทเกอร์มา
จากจีน หนึ่งพันสองร้อย คัน และมันใช้การไม่ได้เนี่ยตอนนี้ไปที่โรงพัก
ไหนก็เป็นสู่สารเอาโซ่ล่ามกันไว้เนี่ย ซื้อในสมัยพลตำรวจ
เสรีพิสุทธิ์เป็นผู้บัญชาการตำรวจ แห่งชาติฉะนั้นคุณเสรี
จะต้องชี้แจงกับกรรมธิการด้วยดีครับ ดีครับ มันเป็นภาวะ
ธรรมชาติทางการเมือง ถ้าขัดแย้งกัน ตรวจสอบกัน ประเทศชาติ
ประชาชนได้ประโยชน์ดี ดีกว่าสงบสงบไม่มีใครตรวจสอบใคร
ไม่มีใครขัดแย้งกับใครแต่ประเทศชาติเสียหาย ฉะนั้นใน
หลักการประชาธิปไตย ขัดแย้งตรวจสอบแต่ประเทศชาติได้ประโยชน์
ดีกว่าสงบเรียบร้อย สมรู้ร่วมคิดกัน ไม่มีใครตรวจสอบ
ใครแต่ประเทศชาติเสียประโยชน์ไปเยอะ ฉะนั้นเรื่องนี้ต้องทำ
ใจต้องทำใจว่าเอานะ สู้กันอย่างนี้แหละประเทศชาติได้
ประโยชน์นี่คือขีดเส้นใต้วันนี้ครับคุณกอล์ฟครับคุณมิ้น
จริงอย่างอาจารย์สุภาพพูดนะครับเพราะว่าหลายคนก็บอกว่า
เถียงกันเยอะเนี่ยประชาชนจะได้ฟังจะได้รู้ข้อมูลด้วย
ว่าเขาเถียงกันเรื่องอะไรแล้วรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ใช่ครับ เพราะหลาย
คนก็บอกว่าตอนนี้สงบจริงค่ะสงบไปหมดทุกอย่างหยุดนิ่ง
ไปหมดทุกอย่างเลย มีคนท้วงติงมาเหมือนกัน ใช่ครับ ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับ